หญิงสาวคนหนึ่งถูกญาติเนี่ยอุ้มไปหาพระ
บอกโดนคุณสัยมนต์ดำมาขอให้พระช่วยหน่อย
เป็นยังไงไปดูนะฮะ เบิกป่าหิมพานต์เบิกพระคงคาเบิกพระธรณีเบิกบานประตูขุดปูขุดบ่อปังช่อขุดกาปั้นลูกพระสลักหนังฝังผีตายโหงผีตายพายไม้สีสุกสีไผ่กับต้นกับ
มาแมงมุมตีอกหนูกกในเรือนเรียกเพื่อนมาตามกันสาวรังนั่ง มีคนโพสต์คลิปไว้ใน ติ๊กต็อก นะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สุรินทร์นะฮะ
ผู้หญิงคนนึงเสื้อสีชมพูนะครับ
ที่เขาต้องคอยกอดคอยรัดคอยนี่ฮะคอยจับเอาไว้เนี่ย
ญาติญาติบอกโดนคุณสัยมนต์ดำมา ค่ะ อ่าแล้ว

ก็เลยต้องพามาหาพระที่วัดนะครับให้พระช่วยทำพิธีช่วยรดน้ำมนต์ให้
ผู้หญิงผู้ชายต้องช่วยกันจับสี่คนนะฮะ
ช่วยกันล็อกอยู่สี่คนระหว่างที่พระท่านทำพิธี
แน่นอนว่ามันก็มีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อแล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความเชื่อนะครับ
ลองคุยกันหน่อยคุยกันต่อเนื่องเลยนะฮะ จากเมื่อกี้จากยายมะลิ มาถึงตรงนี้ด้วยนะครับ
คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
วัดที่เกิดเหตุในคลิปเนี่ยฮะ
วัดประชาสังคมอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เป็นวัดที่พระท่านทำพิธีให้

ถ้าเห็นจากในคลิปเนี่ยนี่สาราอเนกประสงค์ตรงเนี้ยฮะ
ที่มีหลังคาใหญ่มีลานกว้างนะครับ
เราได้สอบถามจากท่านจ้าวาดวัดประชาสังคมนะครับ
พระครูสุตตะพัฒนาธาดา
ซึ่งท่านเป็นพระที่ทำพิธีรดน้ำมนต์ช่วยเหลือโยมผู้หญิงในคลิป
เจ้าวาดท่านบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้นะครับ
สี่มกราคมตอนนั้นมีโยมมาที่วัดนะฮะ
คือไปกิจนิมนต์มาพอกลับมาถึงวัดเนี่ย
ญาติโยมก็พาหญิงสาวในคลิปมารออยู่แล้ว
พร้อมกับบอกว่าผู้หญิงคนนี้โดนทำคุณสัยใส่มา
อยากให้หลวงพ่อช่วยหน่อยไปมาหลายที่แล้วไม่ดีขึ้นสักที
เมื่อเห็นว่าญาติโยมมาขอความช่วยเหลือก็เลยทำพิธีสวดมนต์ให้
เป็นการสวดมนต์ธรณีศาลเป็นบทสวดประจำภาคอีสาน
ที่เรียนมาจากครูบาอาจารย์แล้วก็รดน้ำมนต์ให้
ซึ่งก็เห็นตามคลิปที่เห็นนี่แหละท่านเจ้าวาดบอก
พอทำพิธีเสร็จผู้หญิงคนนี้ก็ดูท่าทางสงบลง
แล้วญาติญาติก็พาตัวกลับบ้าน
จ้าวาดวัดประชาสังคมท่านบอกว่า
ที่เห็นที่ทำพิธีที่ท่องคาถาสวดมนต์อะไรให้เนี่ย
ไม่ใช่อิทธิฤทธิปฏิหารอะไรทั้งสิ้น
ก็เป็นบทสวดปกตินี่แหละ

ทุกวันนี้เนี่ยหลวงพ่อเองก็อาภาษณ์ก็เจ็บป่วยเหมือนกัน
ไม่ใช่ว่าอยู่ยงคงกระพันธุ์อะไรไม่ได้มีคาถาอะไรทั้งสิ้น
แต่ญาติโยมเขาเดือดร้อนมาเขามาขอความช่วยเหลือ
เพื่อความสบายใจของญาติโยม
ก็ทำพิธีให้ก็ไม่ได้มีอะไร
ก็สวดมนต์แล้วก็รดน้ำมนต์ก็เท่านั้น
ให้เขาสบายใจ สบายกายสบายใจ ไม่ใช่เอาฤทธิ์เอาดีดไว้นั่นไม่มีนะอย่างนั้นนะ อาศัยบารมีพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ ที่ได้ร่ำเรียนมา
พ่อแม่ผู้ย่าตายายช่วยสงเคราะห์เข้าไปพูดง่าย

ท่านบอกท่านไม่ได้มีคาถงคาถาวิเศษอะไรนะครับ
ก็เป็นการสวดมนต์รดน้ำมนต์ตามปกติ
ลูกศิษย์ของหลวงพ่อดุลนะฮะหรือว่าพระครูสุตตะพัฒนธาดา
ท่านเจ้าวาดวัดประชาสังคม
อยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ
บอกว่าหลวงพ่อท่านเป็นที่เคารพสัทธาของชาวบ้านในพื้นที่มากนะฮะ
เวลาใครที่มีอาการลักษณะเหมือนกับถูกผีเข้าถูกคุณสัยมนต์ดำ
ชาวบ้านมักพามาหาหลวงพ่อนะฮะเพื่อให้ปัดเป่าขับไล่สิ่งไม่ดีให้
หลวงพ่อท่านมีเมตตาสูงฮะท่านก็ทำให้ครับ
เพื่อความสบายใจของญาติโยม
บางคนก็เป็นมากบางคนเป็นน้อย
บางทีบางทีก็มา ก็มาบ้านนั้นก็มาบ้านนี้ก็มาก็ถือว่าเยอะ
บางทีก็ไม่รู้จักตัวเองก็มีนะมาก็พี่น้องพามา
ก็มาปะพรมน้ำมนต์ หลวงพ่อก็เป็นที่พึ่งทางใจนะ
ถ้าไม่ทำให้ก็ไม่รู้จะทำไง ทีนี้เราก็เลยไปดูต้นทางหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของหญิงสาวนี่ฮะ เสื้อสีชมพูในคลิปนี่ฮะ ก็หลังจากทำพิธีเสร็จญาติพากลับมาที่บ้านนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้วันนี้เป็นยังไงกันบ้าง ญาติบอกว่าเธออาการดีขึ้นนะ
ดูสงบลงแต่ดูเบลอจำเหตุการณ์อะไรไม่ได้เลย
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง
ญาติของหญิงสาวในคลิปที่ถูกทำของใส่
บอกว่าที่ต้องพาไปหาเจ้าวาดวัดให้รดน้ำมนต์ให้สวดมนต์ให้เนี่ย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อสองมกราคม
นี่ฮะคุณพี่ท่านนี้นะครับบอกว่าผู้หญิงในคลิปเนี่ยเป็นน้องสะพ้ายนะ
น้องสะพ้ายเนี่ยมีอาการแปลกควบคุมตัวเองไม่ได้
จำใครในบ้านไม่ได้เลย
เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ
แต่บอกไม่ได้ว่าโดนของหรือผีเข้า
ก็เลยตัดสินใจเนี่ยพาน้องสะพ้ายนะมารักษานะครับ
ปกติน้องสะพ้ายอยู่ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
ก็เลยพามาที่จังหวัดสุรินทร์ระหว่างทางก็พยายามหาวัด
หาหมอที่จะทำพิธีถอนของให้นะถอนคุณสัยให้
ก็เข้าไปหลายที่นะแต่ไม่ดีขึ้น
ก็เลยพากลับมาที่วัดที่บ้านซึ่งทางบ้านญาติที่สุรินเนี่ย
เคารพนับถืออยู่แล้วก็คือพระครูสุตพัฒนธาดา
จ้าวาดวัดประชาสังคมนะฮะ ก็มาถึงพระท่านก็ช่วย
แล้วก็น้องก็อาการดีขึ้น
เขาก็ดีขึ้นเขาก็บอกว่าเขาก็รู้ว่าเออป้าป้าเหรอ
เขาก็หวัดดีที่แรกก็ไม่รู้เรื่องเลยนะ
เขามองเราแบบสายตาแบบอะไรวะก็ไม่รู้
เขาไม่รู้ว่าเราเป็นป้าเหรอเป็น เขาจำอะไรไม่ได้
คือตัวเขาเองเขาไม่ใช่เขา ไม่ใช่ตัวเขาเอง
เพราะว่าถ้าตัวเขาเองเขาเป็นคนสนุกสนาน
รดน้ำมนต์ธรรมดา ท่านก็มีกระทงคาถาอะไรของแกแกก็ธรรมดาใช่ไหม
ก็ตีหัวครั้งหนึ่งปุ๊บแกอ่อนลงไปเลยก็อุ้มมาบ้าน
ก็มาบ้าน ก็จนถึงทุกวันนี้ก็ดีขึ้นนะ
ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ แต่หลวงพ่อท่านก็บอกแล้วท่านบอกท่านไม่ได้ ค่ะ
มีมนต์คาถาวิเศษวิโสพิเศษอะไรเลย ตัวหลวงพ่อเองท่านก็
เจ็บป่วยอาภาษณ์เป็นปกติของมนุษย์ทั่วไปแต่ญาติโยมเดือดร้อนมา
อยากให้ทำพิธีอยากให้สวดมนต์ให้อยากให้รดน้ำมนต์ให้ท่านก็ทำให้